แหลมงานสังหรับภาพบริการ
เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนอยากรู้คะแนนมวยคู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

คู่ที่แล้วเนี่ยออกคะแนนแต่ว่าไม่เอกฉันท์นะครับ

พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมครับให้ฝ่ายแดง แก่นแก้ว สี่สิบแปด และน้ำเงินครับเดชอุบล สี่สิบเก้า

สองต่อหนึ่งเสียงครับ ครับน้ำเงินชนะสองเสียง
แดงชนะหนึ่งเสียงคู่นี้มีภาคสองแน่นอนนะครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดน่าสนใจไม่แพ้กันครับ
มวยฝีมือปะทะกับมวยเข่านะครับ
เปเป้เล็กเจอกับช้างเผือกเล็กอ้าวอ้าว ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าของใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับ

ฝ่ายแดงมวยเข่าโหดแข็งเลี่ยมเพชร

เขาคือเปเป้เล็กต่อหลักสอง
ปะทะกับฝ่ายน้ำเงินศอกโลหิตเมืองตรัง
สับแหลกแสกกระหม่อม
เขาคือช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ครับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่สองครับ
ฝ่ายแดงเปเป้เล็กต่อหลักสอง
ชื่ออินทนนท์สันติสุขอายุสิบหกปี

ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรเมืองย่า
ศึกสาครมวยไทยยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ชื่อกิติศักดิ์ทองบัวอายุสิบเจ็ดปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ครั้ง ชนะ ห้าสิบห้า แพ้ สิบ

ยกที่สามที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

เสียงแตกเสียงแตก๒ต่อ๑เสียงครับ

นี่แหละครับเสน่ห์ของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงนี่เปเป้เล็กต่อหลักสองนะครับ
ก็อยู่ในการดูแลของเฮียตึงแล้วก็คุณพรบางว่าเลยครับ
ในอดีตค่ายนี้ก็มีเปเป้ตอนหลักสองนะ ครับ

เป้มวยรุ่นใหญ่เว้ดใหญ่ครับ
หลักสองครับมวยเงินแสนครับ ส่วนมุมน้ำเงินช้างเผือกเล็กในอดีตก็
รุ่นใหญ่เหมือนกันไป หากินต่างประเทศจะเป็นคน ไปเปิด ดังทั่วโลกอ่า
มวยไทยในต่างแดน จนชาว ต่างชาติรู้จักมวยไทยกันครับ อ้าวเดี๋ยวดูครับ ครับ เดี๋ยวดูรายนี้ช้างเผือกเล็กจะเป็นอย่างไรครับ

จากสัดส่วนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าน้ำเงินนี่ลอยกว่าเล็กๆเลยครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่กับช้างเผือกเล็กนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับครับ
ฝ่ายแดงเปเป้เล็กนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนครับ

เคยมาคว้าแชมป์ไร้เวทของของไทยรัฐไปแล้วนะครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ

คุณพรว่าคงจะติดตามอยู่หน้าตู้นะครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่ครับมีพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับช้างเผือกเล็กครับ
ติดตามยกที่หนึ่งไม่เคยเจอกันมาก่อน
เป็นเกียรติทรงฤทธิ์วันนี้นำช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์มาครับ

เปเป้เล็กต่อหลักสองมวยจากกำแพงเพชร
ยังอยู่ในวัยทีนนะครับอายุยังไม่ถึงยี่สิบทั้งคู่เลย
จตุมาแล้วนะครับ
นำดอกไม้เงินปพงสว่างขึ้นมาชกเป็นรองผู้เอกในวันนี้
วันนี้ เบนเกียรติทรงฤทธิ์ไม่ได้มาคนเดียวนะ

เราจัดการประกวดไปทั้งสองเดือนเลยนะ

วันนี้มารับเลยสี่ท่านเลยนะแบ่งกันไป
ตั้งเหมือนกันก็รับไปคนละ ห้าพัน บาทแล้วกัน

ตกลงเขาบอกว่าแบ่งกันพวกเราแบ่งกันดีกว่า
แบ่งกันไปดีกว่าเพราะว่าแต่งตั้งเหมือนตั้งชื่อมาเหมือนกันนะ
ศึกจอมถีบพลังช้าง

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินตยศ
ชม แม่แฟนมวยบอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยมันเหลือ
สิบหกจังหวัดแล้วขาดไปจังหวัดหนึ่งจังหวัดตังไม่มีตังไงช่วงนี้ ขาดไปจังหวัดหนึ่งตอนนี้ ยืมเลยนะ ไม่มีตังค์ก็ยืมเลย ยืมคนที่มี

ถ้าต่อยแบบนี้แล้วมวยไทยรัฐมาเลยนะ

ผมว่าน่าจะเบียดกันนะคู่นะ
ยุบหรือเปล่าไอ้เจ้าช้างเผือกเล็ก

เรื่องออกอาวุธแล้วหมดแรงนี่ไม่ค่อยมีนะครับ
ต่อหลักสองแข็งแรงเลย

ไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวแล้วตาลอย

ติดตามกันต่อไปผลงานของเปเป้เล็กต่อหลักสอง

ก่อนพักยกเดี๋ยวดูเลยว่าโดนยังไง
ยังไม่ทันได้ออกอาวุธเลยนะครับ
ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์น้ำเงิน

ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ไปในยกที่หนึ่งอะ
ดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง

ดาวรุ่งดวงใหม่ของต่อหลักสองติดตามนะครับ